ที่ตามค้นหากันมานานถึงสองเดือนเต็มนะคะร่างของป้านิตในที่สุดวันนี้
เชื่อว่าน่าจะเจอแล้วก็คือโครงกระดูกที่ชาวบ้านไปเจอในคลองชนรับประทาน
เมื่อวานนี้ที่เราเล่ากันไปนั่นแหละค่ะคือตอนแรกครอบครัวญาติญาติ
ลูกสาวสามีบอกยังไม่มั่นใจว่านี่จะใช่ป้านิต
เพราะว่ากางเกงที่เจอเนี่ยมันจะเป็นกางเกงสามส่วนก็จริงแต่มันยังไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่
ขอรอผลตรวจดีเอนเอก่อน ขอรอผลตรวจดีเอนเอก่อนดีกว่า
แต่เมื่อเช้าเนี่ยเจ้าหน้าที่เขามีการระดมกำลังค้นหาบริเวณจุดบ่อคลองชลประธานอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับเขาไปเจอแว่นตาก่อนแว่นตาเหมือนแว่นตาของป้านิตเลย
เป็นกรอบสีดำเข้มเข้ม เจอแว่นตาก่อนนี่เจอแว่นตาอันนี้ค่ะ เหรอ
อืมหลังจากนั้นค้นต่อไปอีก เจอบัตรนี่นี่เห็นไหมคะ
แว่นเหมือนของป้านิตเลยครับลักษณะมันเหมือนกันมากอ่า
แต่แค่นี้มันไม่สามารถบอกได้หรอกว่านี่คือร่างของป้านิต
นี่คือโครงกระดูกของป้านิต เจอบัตรประชาชนค่ะคุณผู้ชม
บัตรประชาชนด้วยเหรอ บัตรประชาชนที่เขียนชื่อว่านิดสังวร
ใบนี้ค่ะ เจอตกอยู่ริมตลิ่งนี่แหละค่ะโอ้โห โอ้โห
พอครอบครัวเห็นนะ ร้องไห้กันแทบขาดใจเลยค่ะ
ดีแล้วได้เจอก็ได้ไปทำบุญให้เขา
เงียบจะร้องทำไมแล้วพ่อก็ยิ่งเล่นอยู่
เออ ใช่ ใช่นี่เหรอ

ไปกลับบ้านไปเลย ร้องไม่วะ
ผู้หญิงคนนี้คือลูกสาวของป้านิตนะคะ
เมื่อวานเธอบอกแล้วเธอไม่เชื่อว่านี่คือโครงกระดูกแม่เธอ
แต่วันนี้แค่เห็นบัตรประชาชนใบเล็กใบนี้

นิดเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่สิบเอ็ดเมษายนนะคะ

ขับมารับที่บ้านแล้วไม่มีใครเจอป้านิตอีก

สุดท้ายแล้วกลับไปถึงบ้านเย็นวันที่สิบเอ็ดมีอาการเครียด
วันที่สิบสองตัดสินใจก่อเหตุฆ่าตัวตายในรถกระบะ
คันนี้ที่ใช้ขับไปรับป้านิต

แต่วันนี้สิ่งที่เจ้าหน้าที่เจอครอบครัวเลยบอกว่า
เชื่อเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วว่าป้านิตน่าจะเสียชีวิตแล้วจริง
เมื่อเช้าเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เขาเริ่มค้นหาปูพรมจากในน้ำก่อน
เขาบอกเขาเจอโครงกระดูกเพิ่มอีกสิบกว่าชิ้น
มีซี่โครงแล้วก็มีกระดูกขาซ้ายที่มีเนื้อติดอยู่ที่ริมตลิ่งด้วย
จากนั้นช่วงบ่ายถึงค้นหาริมคลองและในคลอง
รื้อแถวต้นผักตบชาวารื้อไปได้สองร้อยเมตรก็เจอแว่น

สามีป้านิตเนี่ยบอกเลยนะคะว่าตอนแรกไม่เชื่อว่าจะใช่
เพราะว่าป้านิตเนี่ยเคยบาดเจ็บที่เข่าซ้ายจนต้องดามเหล็ก
แต่ว่ากระดูกที่เจอขาซ้ายขาอะไรเนี่ยมันไม่มีเหล็กให้เห็นไง

โครงกระดูกเนี่ยฟันก็มีไม่ครบอีก
ทั้งที่ลูกสาวบอกว่าแม่เนี่ยฟันอยู่ครบ

ฟังเสียงเขานะคะ

จากโรงสีข้าวแห่งหนึ่งประมาณสองร้อยหกสิบเมตร ถ้าจำได้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูภาพกล้องวง ครับ
จรปิดที่เราเคยให้ดูผ่านทางไทยรัฐทีวีในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์นี่แหละ
จุดตรงนี้เนี่ยมันคือจุดที่หมวดโย

ขับรถกลับไปกลับมาสองรอบจำได้ไหมคะ

ใช่ที่ขับผ่านไปรอบแรก

แล้วก็ขับไปคราวนี้รอบที่สองเนี่ย
ขับผ่านไปตอนบ่ายสองโมงสิบเก้านาที
แล้วก็ใช้เวลาสิบสามนาทีกว่าจะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

นาทีนี้น่าจะเป็นจังหวะที่เอาร่างของป้านิตไปทิ้งไว้

จุดที่เจอโครงกระดูกแค่สองร้อยหกสิบเมตรเองอะค่ะ

จากนั้นก็มีภาพอีกภาพหนึ่งจำได้ไหมคะ
ที่เห็นหมวดโยไปจอดรถอยู่ข้างทางแล้ว

อืม อ่าเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ย

จอดอยู่ข้างทางแล้วหมวดโยเปิดประตูลงมาจากรถ
แล้วก็เดินไปทำไหมแล้วไม่รู้ฝั่งอีกข้างนึง

เนี่ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นหมวดโยก็เดินกลับมาที่ที่ฝั่งคนขับรถ
แต่ตอนนี้คาดว่าน่าจะทิ้งป้านิตไปแล้ว คิด
อาจจะไปทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเบาะเบอะอะไรแถวนั้น

จุดพบโครงกระดูกเก้าร้อยห้าสิบเมตรนะคะ

วันนี้เนี่ยสี่โมงยี่สิบนาทีที่ผ่านมา

แล้วเดี๋ยวจะเริ่มค้นหากันต่อวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะคะ

พรุ่งนี้จะหาเพิ่มนะ ใช่ค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องรอผลอย่างเป็นทางการ
เรื่องการตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับโครงกระดูก
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องไปประกอบสำนวนคดีนะคะ